คุณผู้ชมครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
หน่วยงานราชการต่างครับได้เริ่มเปิดรับชำระค่าบริการต่าง
ทางระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับที่ติดตั้งโดยธนาคารกรุงไทยครับ
ถือเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการเข้าสู่สังคมไร้เงินสดของหน่วยงานราชการด้วย
ซึ่งนอกจากจะช่วยให้ประชาชนนั้นได้รับบริการอย่างสะดวกสบายแล้วนะครับแล้วก็เร็วขึ้น
ยังเป็นการช่วยลดภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายให้กับหน่วยงานราชการด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ที่ติดตั้งภายในหน่วยงานราชการพื้นที่ต่าง
อำนวยความสะดวกประชาชนในการชำระค่าบริการต่าง
ทำให้ได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็วปลอดภัย
เป็นโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการรับจ่ายเงินภาครัฐทางอิเล็กทรอนิกส์
ธนาคารกรุงไทยเข้ามาสนับสนุน
เพื่อให้พร้อมรับและจ่ายเงินค่าบริการต่างผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์
เราสนับสนุนทั้งระบบเพื่อที่จะให้ ทางระบบราชการเนี่ย
สามารถที่จะเป็นระบบ ชำระและ รับเงิน
ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้แบบสมบูรณ์
ในเรื่องความปลอดภัยก็เป็น ลักษณะเดียวกับ ระบบที่เรา
รับชำระเงินบัตรเครดิตนะครับตามศูนย์การค้าต่าง
อันนั้นก็คือระบบความปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐาน

ซึ่งเราก็นำมาใช้ทุกกรณี
กับการให้บริการของ ธนาคาร ที่จุดหน่วยงานราชการต่าง
ประชาชนที่ต้องการชำระค่าบริการต่างกับหน่วยงานราชการ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการเติมเงินไว้ใช้จ่ายภายในบัตร
โดยกรมบัญชีกลางและธนาคารกรุงไทย
ภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนคนที่ไม่มีบัญชีและไม่มีบัตรดังกล่าว

คือแบบระบุจำนวนเงินเช่น หนึ่งร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท
และแบบเติมเงินไม่มีวงเงินขั้นต่ำ วงเงินสูงสุด สองแสน บาท
สำหรับลูกค้าธนาคารกรุงไทยที่เป็นนิติบุคคลหน่วยงานและองค์กรต่าง
เราก็พยายามจะทำให้นะคะเงินสดกับเช็คหายไป
นโยบายก็คือภายในระยะเวลาสามเดือน
ดังนั้นจากนี้ไปอีกสามเดือนก็คือประมาณสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ

ถ้าเราได้รับความร่วมมือจากทั้งส่วนราชการแล้วก็ประชาชน
นิติบุคคลที่มาชำระเงินเราก็จะได้ระบบนี้ในปีนี้แหละค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นในการเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ
ช่วยลดเวลาในการดำเนินการลดค่าใช้จ่ายจากจำนวนเอกสาร
ที่สำคัญมีความปลอดภัยและประชาชนไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
นับเป็นอีกก้าวหนึ่งที่จะนำพาประเทศไทย
ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นไป